สดชื่นที่สุดเลยได้ชมทะเลหมอกสวยตัดกับป่าเขียวขจี
ป่าหน้าฝนนี่มันน่าเที่ยวสุดไปเลยค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคนะคะ
เห็นวิวสวยแบบนี้เนี่ยมันช่วงเวลาที่เรารอคอยจริงนะคะ
หลายพื้นที่ในช่วงนี้โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเนี่ยจะเริ่มเห็นทะเลหมอกแบบนี้แล้วนะคะ
แต่ขณะเดียวกันหลายพื้นที่ก็จะเจอฝนนะคะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าว่าพื้นที่ไหนกันบ้างนะคะ
โดยรวมแล้วช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ
เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยแพลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะจะมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย
แต่ขณะเดียวกันค่ะลมมรสุมประจำฤดูก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงมีกำลังแรง
จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกอยู่นะคะ
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนรวมถึงทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ตามใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวจึงต้องตรวจสอบสภาพอากาศต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอ
โดยช่วงนี้นะคะอาจจะมีพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนแต่ไม่ได้มีผลต่อประเทศไทยค่ะ
สภาพอากาศช่วงนี้ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงค่ะ
ควรสวมใส่เสื้อผ้าหนาอุ่นทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอด้วยนะคะป้องกันการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ
โอกาสฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง
แต่จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวก็ต้องระมัดระวัง
และก็เตรียมพร้อมเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะจะมีฝนตกตลอดช่วงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ช่วงนี้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น
โอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จะมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะคุณผู้ชม
อากาศดีแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมันต้องเหมาะกับอาหาร
อาหารที่มาเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
โจ๊กร้อนไหมคะข้าวต้มหรือจะเป็นน้ำซุปหรืออะไรดี

จากได้สูดอากาศบริสุทธิ์ที่แสนจะสดชื่นอย่างนี้